ไปควบคุมตัวร่างทรงคนนี้คุณผู้ ชมไปดูวินาทีในการที่ตำรวจบุกเข้าไปที่บ้านของร่างทรงนะครับ ค่ะ
เข้าไป
มาออกมา เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ออกมาออกมานั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งลง

แต่คนข้างในก็บอกมาแค่แบบนี้

ถ้าจะเข้ามาจับต้องมีหมายค้นหมายจับก่อน

ตำรวจก็เลยต้องใช้จอบทุบประตูจนไฟแลบเลยนะคุณนะ
แล้วก็สุดท้ายก็เปิดประตูไม้ได้แล้วก็จะดันประตูเหล็กดัดไป
แต่ว่าคนข้างในก็คอยดันไว้

เหมือนข้างในคือข้างในจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เป็นร่างทรงนะครับแล้วก็มีภรรยา

เพราะว่าได้ยินเสียงเด็กอยู่ภายในบ้าน

แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มตัวนายปียวัตรเพิ่มยิ่งยง
อายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ

ที่ตำบลหนองซ้ำซากที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกบ้านหลังนี้ไม่ยอมเปิดเลย
ผู้หญิงข้างในตะโกนมาบอกว่าต้องมีหมายค้นหมายจับ
จนตำรวจต้องจู่โจมจับกลุ่มแบบที่เห็น
ก่อนที่จะสามารถคุมตัวนายปียวัตรได้
แล้วก็ต้องคุมตัวตรวจค้นในห้อง
ตอนตรวจค้นนะเขาก็พูดอะไรของเขาไปนะคุณนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามตรวจค้นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยหรือเปล่า
เพราะอาการของนายปียวัตรคือไม่ปกติไงคุณ
เจ้าหน้าที่ก็ถามนี่มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่านี่
นายปียวัตรก็บอกอันนี้มันของเล่นลูกอันนี้ก็พูดไปเรื่อย
คือพูดเพ้อวนไปวนมาแบบนี้หรอ

ตำรวจเนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันเรื่องของการตรวจค้นสิ่งของภายในห้องนะครับ
ต้องควบคุมตัวนายปียวัตรขึ้นรถก่อน
พอขึ้นรถเท่านั้นนายปียวัตรเขาก็พูดตลอดเวลาเหมือนกัน
เขาก็จะพูดถึงบอกว่าเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

เขาส่งผู้หญิงคนนี้มาผมก็เล่นไปตามเกมครับ
แล้วนายปียวัตรก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า
แล้วก็พูดอะไรอีกมากมายเลยคุณผู้ชม
เขาส่งมาให้เกิดเป็นกรรมนะฮะอ้าวมีกรรมใดใครก่อกรรมนั้น
ก็คืนตามอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะฟังเสียงเขาดีกว่า
เขาส่งมาให้เป็นอย่างนี้พี่ทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นไปตามกรรม
ถ้าเกิดว่าผมผิดจริงไม่ใช่พี่ถ้าเกิดว่าผมผิดจริง
ถ้าเกิดผมผิดจริงนะยี่สิบปีที่ผมอยู่ตรงนี้
ผมบอกได้เลยนะถ้า ถ้า ผมค้ายาจริงนะ พี่ไปดูประวัติผมนะ เดี๋ยวฟังก่อนตะกี้ ฟัง

เขาหาว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เพราะเขาส่งมาให้เป็นอย่างนี้พี่
เขาก็ส่งผู้หญิงคนนี้มาโอ้โหพี่เอ้ย
ผมก็เลยไปตามเกมให้มันง่ายๆเพราะส่งผู้หญิงคนนี้มา
เขาก็พูดอะไรของเขาไป เออตำรวจก็พยายามจะซักเหมือนกันนะ
ข่าวก็พยายามจะซักเหมือนกันแต่ก็ฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นัก
ทีนี้ตำรวจต้องตรวจเลยหาสารเสพติด
เพราะว่าเขาพูดจาวกวนไปมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตรวจค้นภายในห้องเนี่ยนะฮะ
ก็พบว่าในร่างกายนะคุณนะมีสารเสพติดในร่างกาย
ทั้งตัวของร่างทรงคนนี้กับตัวของภรรยาด้วยนะครับ
การเข้าจับกลุ่มนายปียวัตรที่อ้างตัวเป็นร่างทรงพ่อปู่พยาน
นาคครั้งนี้นะครับเนื่องจากมีคนใน เฟซบุ๊ก
ผู้หญิงคนนี้ได้โพสต์ประกาศตามหาตัวน้องสาวของเธอ
ที่หายไปพร้อมกับรถเก๋งหายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์ติดต่อได้ว่าอยู่บริเวณพื้นที่ตำบลหนองซ้ำซากนี่แหละฮะ
แล้วก็สามารถตามหาน้องสาวจนพบและพบว่าถูกล่อลวง
พาเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับจากนั้นตัวของเธอเองก็รีบไปช่วยน้องสาวออกมาได้
น้องสาวอยู่ในสภาพสะบักสบอมเหมือนกันนะคุณนะมีอาการเบลอพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็เลยพาน้องสาวเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบ้านบึง
พร้อมกับให้ข้อมูลกับตำรวจว่านายปียวัตรทักแชทเข้ามา
ซึ่งจริงนายปียวัตรทักแชทเข้ามาหาเธอ
คนที่มาแจ้งความคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเมื่อกี้ ชัก
แชทเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกว่ามีกรรมอยู่นะรู้ไหม
ต้องไปสะดอกเคราะห์แล้วเธอบอกว่าทักมากี่โมงรู้ไหมคุณ
คะ โอ้ยตีสามนี่เป็นเป็นเวลาหลับเป็นเวลานอนนะ ตีสาม
แล้วก็โทรเข้ามาเนี่ยเธอเอาไลน์ให้ดูนะฮะ
บอกโทรเข้ามาอีกเธอก็ถามไปว่าจะไปสะดอกเคราะห์
ไปแก้กรรมอะไรกันที่ไหนนายปียวัตรก็บอกต้องไปแก้กรรม
พระเจ้าตากที่นู่นที่นี่นะออกมาเลยได้ไหมออกมารับ
คือให้ผู้หญิงออกมารับเขาแต่ทีนี้ผู้หญิงซึ่งเป็นพี่สาว
ใส่เสื้อสีน้ำเงินเมื่อกี้คือไม่เชื่อก็เลยไม่ออกไปรับ
แต่ปรากฏว่าพอตอนเช้าคุณดูในบ้านน้องสาวหายไป เพราะนายปิยวัฒน์เนี่ย ค่ะ

มาหาน้องสาวของเธอนี่น้องสาวของเธอก็คือคนใส่เสื้อสีขาวที่มีอาการสะบักสะบอมอยู่เนี่ย ทักแชทแล้วน้องสาวคงเชื่อละคุณก็เลยไปรับนายปิยวัฒน์
แล้วถูกนายปิยวัฒน์หลอกล่อไปทำอนาจารย์
เข้าโรงแรมบังคับให้เสพยาทำอนาจารย์นะครับ
คือทั้งสองพี่น้องก็เล่าให้ตำรวจฟัง
บอกว่านายปียวัตรอ้างตัวว่าเป็นร่างทรง
จะพูดจาหวานล้อมให้หลงเชื่อว่ามีกรรมมีเคราะห์
ต้องทำพิธีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ตัวของสาวทั้งสองคน
ก็เคยหลงเชื่อไปกราบไหว้บูชานายปียวัตรเหมือนกัน
แต่ท้ายสุดนายปียวัตรมาทำอนาจารย์กับน้องสาวของเธอแบบนี้
เธอก็ต้องแจ้งความเอาผิดนายปียวัตรให้ถึงที่สุดแหละครับ
ขณะที่นายปียวัตรเองก็ยอมรับนะฮะว่าเขาก็เสพยาจริง
แต่ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ล่อลวงหญิงสาวไปกระทำอนาจารย์แต่อย่างใดนะครับ
วันนี้สาวที่ถูกนายปียวัตรล่อลวงไปเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะคุณนะ
ได้เดินทางไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลบ้านบึง
โดยพี่สาวของผู้เสียหายก็บอกกับทีมข่าวเพิ่มเติม
บอกว่าตอนนี้อาการน้องสาวดีขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการเบลอแล้ว
แล้วก็ต้องดูนะจากการตรวจร่างกายว่าอาการเหล่านี้
เกิดจากเรื่องของยาเสพติดหรือไม่และโดนกระทำอนาจารย์หรือไม่
ส่วนนายปียวัตรก็ถูกควบคุมตัวไว้แล้วครับ
สำหรับคดีของนายปียวัตรนะฮะตำรวจสพบ้านบึง
แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดและส่งตัวไปให้สพบังละมุง
เพื่อแจ้งข้อหากระทำอาณาจารย์ด้วยนะครับ